การเลือกตั้งในครั้งนี้มีสสคนดังหลายคนนะครับที่กรกตประกาศผลอย่างไม่เป็นทางการออกมาแล้วได้เข้าไปทำงานในสภาผู้แทนราษฎร
แต่ก็มีผู้สมัครสอสอหลายคนที่ตอนหาเสียงเป็นดาวรุ่งแต่พอถึงเวลาคะแนนออกมากลับกลายเป็นดาวร่วงนะครับ

พรรคเพื่อไทยดาวเด่นทั้งหลายกลายเป็นดาวร่วงทั้งหมด เนื่องด้วยระบบกติกาการเลือกตั้งทำให้พรรคไม่ได้สสบัญชีรายชื่อแม้แต่คนเดียว
รวมไปถึงร้อยโทสุนิสาธิวากรดำรงหรือหมวดเจี๊ยบ
ที่ได้มาถึง สองหมื่นห้าพันแปดร้อย เสียง แต่ก็ไม่เพียงพอที่จะชนะ
ส่วนดาวเด่นอีกคนนางสาวบุษยาตั้งพากร
บุตรสาวของพันธ์ตำรวจโทบัญญินตั้งพากร
ที่โดดลงการเมืองแทนพ่อครั้งแรก
ก็สอบตกโรงเรียนนครสวรรค์เขตหนึ่งเช่นกัน
ส่วนพักพลังประชารัฐที่เสียงมาอันดับสอง
ส่งแก่นำพักเข้าสภาได้สำเร็จ
แต่ที่น่าเสียดายเห็นจะเป็นนายเดชนัทวิทย์เตริยาพิรม
ลูกชายของนายบุญทรงเตรียพิรม
และนายธนกรวังบุญคงชนะรองโฆษกภักดิ์

กลายเป็นดาวร่วงของการเลือกตั้งครั้งนี้
ส่วนพักอนาคตใหม่พักน้องใหม่ไฟแรง
ที่ได้สอสอบัญชีรายชื่อและแบบแบ่งเขตมากถึงแปดสิบแปดคน
พร้อมพุ่งตัวขึ้นเป็นดาวเด่นในสภา
ไม่ว่าจะเป็นนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพัก
นายปิยบุตรแสงกระหนกกุลเลขาธิการพรรค

คือนางสาวทิพาดีปวีนาเสถียร
ผู้สมัครสอสอเขตหนึ่งลำปาง

เพราะอายุป่าเข้าไปห้าสิบปี
แต่หน้าตายังตึงสวยราวกับสาววัยสาม

และทำให้ดาวเด่นเป็นดาวร่วงกันหลายคน
หลีกภัยลูกชายของนายชวน นายพริศวัชรศิลป์ผู้สมัครเขต สิบสาม กทม และนายแพทย์คณวัฒน์จันทละลาวัน

ที่เพิ่งลงสนามการเมืองเป็นครั้งแรก
แต่คะแนนส่งไม่ถึงเข้าสภา

ที่การเลือกตั้งครั้งนี้มีสีสัน
ได้บัญชีรายชื่อไปสี่ที่นั่ง

เป็นครั้งแรก ก็กลายเป็นดาวเด่น
ที่เป็นดาวร่วงไม่ได้เข้าสภา

นางสาวราไพรินธนวริศพร หรือน้องอาย
ดาราสาวที่กระโดดลงสนามการเมืองครั้งแรก
คะแนนมาเป็นอันดับเก้าไม่เพียงพอส่งเข้าสภา

ที่คนการเมืองหาเสียงเป็นดาวเด่น
แต่ผลการเลือกตั้งกลายเป็นดาวร่วง
ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์

และนางสาวพลอยไพรินรัตนเสถียร

ที่เพิ่งลงสนามการเมืองครั้งแรก
ให้กลายเป็นดาวร่วงเช่นกัน

จากพรรครวมพลังประชาชาติไทย
และนายภัยบูลนิติตะวันจากพรรคประชาชนปฏิรูป
นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์

และนายพาลินีงามพริ้งพักมหาชน
ที่ยังต้องลุ้นผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ
ว่าพักจะได้สอสอปาร์ตี้ลิสต์เพิ่ม

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน